คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้ที่อุดรธานีนะครับ
หัวร้อนเข้าไปตบหน้าเด็กหญิงอายุสิบห้าปี
กลางสนามวอเล็กบอลของโรงเรียนเลยนะฮะ

เพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ
จึงทำร้ายร่างกายและทำร้ายผิดตัวด้วย
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ
ตีวิ่งยังวะ เอ้ามัน ตีหลานกู สาวไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมึง ไอ้หน้าเวทมึงยังเหรอ เอาหลานไปยังคือออกกันดี เอามาตีหลานกูไหม

ใช่ค่ะแต่ต่อให้ตบถูกตัวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ไง
ทำร้ายร่างกายดูสิตบแรงมาก
คุณเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วนี่คือเด็กกว่า

ใช่ฮะแล้วก็จะชกจะต่อยจะตบคนอื่นไปทั่วด้วย
เหมือนกันนะฮะคลิปนี้เพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยโพสต์
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ในอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ผู้ชายเนี่ยตบน้องผิดตัวเพราะเข้าใจผิดว่าเด็กหญิงอายุสิบห้าในคลิปเนี่ย
ไปตีหลานเขาไปทำหลานเขานะฮะทีนี้ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะ
บุกมาหาถึงสนามวอเล็กบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วเปิดกระจก
บอกว่ามองหน้าหาเหรอและเดินเข้ามาตบหน้าอย่างแรงนะครับ
ซึ่งแฟนนุ่มของเด็กหญิงที่เตะตะกร่ออยู่สนามข้างกันก็รีบเข้ามาช่วยห้าม
สุดท้ายผู้ชายคนก่อเหตุนี้ก็มาขอโทษน้องเด็กหญิงถึงบ้านแล้ว
อ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบและผิดตัวจริงนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราพูดคุยกับน้องผู้หญิงคนนี้นางสาวเออายุสิบห้าปี
เล่าให้ฟังบอกผู้ชายคนนั้น คือ ผู้ชายก่อเหตุไปฝึกซ้อมฟุตบอล
ที่สนามในโรงเรียนและเข้ามาหาเรื่องทำร้ายร่างกายตามคลิปเลยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนของเธอเคยไปมีเรื่องกับหลานของชายคนก่อเหตุจริง
แต่เชื่อว่าชายคนก่อเหตุเด็กหญิงคนนี้ก็เรียกว่าลุงนะ
ลุงเขาน่าจะเข้าใจผิดก็เลยมาตบหนูค่ะ
ด้านนางลีอายุหกสิบสามปียายของเด็กหญิงบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ผู้ชายคนนั้นก็มาขอโทษแล้วบอกว่าจะผูกแขนก็คืออะไรนะปลอบขวัญเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็เสียเงินค่าทำขวัญให้แต่ยายบอกยายไม่ยอมหลานเป็นผู้หญิงถูกผู้ชายตัวใหญ่กว่าบุกมาทำร้ายแบบนี้
มันไม่ใช่เรื่องที่จะยอมความกันได้ง่ายนะฮะ
ถ้าจะคุยนะไปคุยกับตำรวจเลย
สพศรีธาตุเนี่ยเพราะว่ายายพาหลานสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจแล้วนะฮะ
แล้วเขาก็เดินมาแล้วเขาก็ถามว่าตีหลานเขาทำไมหนูก็เลย
แล้วเขาก็ตบหนูหนูก็เลยตอบไปว่าไม่ได้ตี
แล้วเขาก็พูดว่าไปตีทำไมอะไรประมาณนี้แล้วพี่
พี่ที่เล่นตะก้ออยู่ค่ะแล้วเขาก็เดินมาช่วยหนูค่ะ

จ้ะ อืม มีการพูดคุยกับคนที่มากระทำกับหลานหรือยังครับ
พูดแล้วแต่ยายไม่ยอมจ้ะ อืม

อ่า
ที่คุณยายเอาเรื่องนี้ ในความรู้สึกของคุณยายนี่เป็นไงครับ

เหตุการณ์นี้ยายก็ ไม่พอใจ

เข้ามาพูดคุยในวันนี้นะฮะ
แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าติดธุระก็เลยเลื่อนนัดเป็นวันศุกร์นี้แทนนะครับ
ซึ่งกรณีนี้ผู้ถูกทำร้ายซึ่งเป็นเด็กหญิง
ก็ต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องรอดูผลการตรวจร่างกายจากแพทย์ก่อน
จึงจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ